คุณผู้ชมครับมาดูเหตุเจ้าของสวนที่จังหวัดกระบี่
ถูกคนร้ายก่อเหตุเข้ามาขโมยทุเรียนสักเกลี้ยงสวนเลยนะ
หายไปกว่าห้าร้อยกิโลกรัมนะครับเจ้าของสวนบอกว่าโห
ขาดทุนย่อยยับเลย ติดกล้องวงจรปิด เจอครับ เจอตัวการจับภาพได้ชัดเจนเลยล่ะครับ ใช่
ตำรวจสพลำทัพจังหวัดกระบี่เข้าตรวจสอบต้นทุเรียนภายในสวนเคียงตะวัน
ตำบลทุ่งไซทองอำเภอลำหับขออภัยอำเภอลำทับจังหวัดกระบี
หลังจากได้รับแจ้งจากนายนรงชัยใยทองเจ้าของสวนนะครับ
ว่ามีคนร้ายเข้ามาตัดทุเรียนหลายต่อหลายครั้งแล้ว
โดยนายนรงชัยมีสวน สิบแปด ไร่มีผลไม้หลายชนิดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสละลองกองหมากแล้วก็พืชอื่นอีกหลายชนิดที่ปลูกในพื้นที่
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยถูกขโมยแต่พอในรอบหนึ่งเดือนเท่านั้นแหละ
ทุเรียนกับสละหายไปบ่อยครั้งถูกขโมยไปบ่อยครั้ง

ก็เลยตัดสินใจติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ในสวนเลยนี่แหละครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนคนร้ายเป็นผู้ชายวัยรุ่นหนึ่งคน
แล้วก็ผู้หญิงวัย สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเข้ามาขโมยผลไม้จริง
โดยวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเวลาประมาณ ห้าทุ่ม
ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ค่ะ
เวลาประมาณสี่โมงครึ่งสี่โมงเย็นนะ
แล้วก็ล่าสุดนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
มากันแต่เช้าเลยฮะเก้าโมงห้าสิบนาที
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่พักคนงานสวนปาม
ที่ปรากฏภาพอยู่ในคลิปวงจรปิด
ซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณแปดร้อยเมตร
แต่ก็ไม่พบผู้ต้องสงสัยนะครับ
พบเพียงเปลือกทุเรียนจำนวนมาก
แล้วก็ทุเรียนที่ยังไม่แกะเปลือกอีกหนึ่งลูก
ขณะที่เจ้าของสวนทุเรียนคือคุณนรงชัย

เพราะไม่อยากให้คนร้ายเข้ามาก่อเหตุอีก

ทุเรียนหมอนทองของเขาในสวนเนี่ย
หายไปไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกิโลกรัมแล้ว
ยังไม่รวมผลไม้ชนิดอื่นอีกนะครับ
ซึ่งขณะนี้พอจะทราบแล้วว่าคนร้ายเป็นใคร

ก็เลยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการดำเนินการจับกลุ่มต่อไปนะฮะแหม
เดี๋ยวนี้ในสวนก็ต้องติดกล้องไว้หลายตัวแล้วนะ
ใช่ค่ะเพราะคนร้ายนี่มาขโมยแหมทุกที่เลยจริงนะคะ
ลงตลาดนี่ก็มาหมดเหมือนกัน